การพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างกว้างขวาง
นอกเหนือจากแฮชแท็กเรื่องของออสการ์
ก็มีแฮชแท็กเรื่องเล่าเช้านี้วงแตก

เมื่อวานนี้หลังจากที่สารมีคำตัดสินออกมาเนี่ยนะคะ
ออนไลน์ก็เรียกว่าไม่รอช้าเลยล่ะ
แล้วก็มีความคิดเห็นมากมายเลยทีเดียวนะคะ
อย่างที่บอกแฮชแท็กเรื่องเล่าเช้านี้วงแตก
ติดอันดับแฮชแท็กยอดนิยมในทวิตเตอร์ทันทีค่ะ
หลายคนก็โพสต์ทั้งวิพากษ์แล้วก็วิจารณ์
รวมถึงแสดงความคิดเห็นด้วยในกรณีที่ว่า
คุณสรยุทธ์ถูกสารชั้นต้นตัดสินจำคุก
ข้อความเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะรวมๆแล้วเนี่ย เจ็ดหมื่นสามพัน ครั้งด้วยกันใน Twitter
ซึ่งส่วนใหญ่ค่ะมาจากกลุ่มแฟนคลับศิลปินเกาหลี
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณสรยุทธ์ก็ให้พื้นที่ในการนำเสนอข่าว
เกี่ยวกับวงการบันเทิงเกาหลีค่อนข้างมาก
เพราะฉะนั้นก็เลยได้รับความสนใจจากกลุ่มแฟนคลับค่อนข้างมากเช่นเดียวกัน
อันดับ สาม ของ Twitter ประเทศไทยเมื่อวานนี้นะคะ รองจากกระแสการคว้ารางวัลออสการ์ของเลโอนาร์โด ดิคาปริโอ ถือว่าสังคมออนไลน์ให้ความสำคัญ แล้วก็ให้ความสนใจเรื่องนี้ค่อนข้างมากเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็มีแน่นอนกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่า
แบบนี้แล้วเนี่ยคุณสรยุทธ์ควรที่จะทำหน้าที่สื่อผ่านหน้าจอโทรทัศน์อยู่หรือเปล่า

และควรจะต้องยุติบทบาทการทำงานหรือไม่ค่ะ

อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของทางคุณสรยุทธ์เองด้วย
แล้วก็เป็นเรื่องของทางเรื่องของช่องสามเอง
แล้วก็เรื่องของกศธชที่จะต้องมีการประชุมกันว่าสรุปแล้วเนี่ย
เห็นควรว่าอย่างไรผิดกฎหมายมาตราไหน
หรือไม่ในเรื่องของการทำหน้าที่สื่อต่อไป
อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้

เล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะว่า
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชชี้มูลความผิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วนะคะ
ว่าการกระทำของนางสาวพิชชาภาซึ่งเป็นจำเลยที่หนึ่ง
มีความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงและมีความผิดทางอาญา
ว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์กรหรือหน่วยงานของรัฐปี สองพัน
ส่วนนายสรยุทธ์มีความผิดฐานสนับสนุนพนักงานกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติความผิดของพนักงานในองค์กรหรือหน่วยงานของรัฐปี สองพันห้าร้อยสอง เช่นเดียวกัน
คือจากนั้นเนี่ยคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช ก็ส่งรายงานถึงอัยการสูงสุด
เพื่อเป็นโจทย์ดำเนินการฟ้องต่อศาลในคดีอาญาแต่ข้อที่จริงบางอย่างยังไม่สมบูรณ์ก็เลยมีการตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาสำนวนให้สมบูรณ์
คุณสรยุทธ์เองยื่นฟ้องบริษัทอสมทต่อศาลปกครองเช่นเดียวกันนะคะ
ระบุให้ชำระเงินค่าโฆษณาเกินส่วนแบ่งเวลาตามที่ตกลงกันไว้ในสัดส่วนร้อยละห้าสิบ
และไม่ให้ส่วนลดทางการค้าร้อยละสามสิบตามข้อสัญญา รวมเป็นเงินกว่า ห้าสิบห้า ล้านบาท
เมื่อกลางเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อย
ศาลปกครองกลางได้อ่านคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดในคดีนี้ว่า
บริษัทอสมท ไม่ต้องจ่ายเงินค่าโฆษณา ห้าสิบห้า ล้านบาท คืนให้กับบริษัทไร่ส้ม
ดังนั้นสรุปให้ฟังแบบนี้นะคะว่าคดีนี้มีใครถูกศาลตัดสินให้จำคุกในกี่ปีอย่างไรบ้าง
เมื่อวานนี้สารอาญาอ่านคำพิพากษาแบบนี้ค่ะ
ลงโทษผู้กระทำความผิดในคดีนี้ก็คือ
นางพิชชาภาเอี่ยมสะอาด อดีตพนักงานบริษัทอสมท จำคุก สามสิบ ปี ลดเหลือ ยี่สิบ ปี
คือนายสรยุทธสุทัศนจินดาผู้ดำเนินรายการในฐานะกรรมการบริษัทไร่ส้มจำคุก ยี่สิบ ปี ลดเหลือ สิบสาม ปี สี่ เดือน
นางสาวมณฑาธีรเดช พนักงานบริษัทไร่ส้ม จำคุก ยี่สิบ ปี ลดเหลือ สิบสาม ปี สี่ เดือน
บริษัทไร้ส้มจำกัดถูกปรับเป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แต่ลดเหลือ แปดหมื่น บาท
นี่คือสรุปคำตัดสินของศาลอาญาเมื่อวานนี้เป็นเพียงศาลชั้นต้น
ขั้นตอนหลังจากนี้ต่อไปก็อยู่ระหว่างการอุทธรณ์คดีต่อไปนะคะ